กระทรวงการต่างประเทศนะคะได้จัดโครงการบัวแก้วสัญจรที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่ค่ะ
เพื่อให้ข้าราชการนั้นได้พบปะและไปรับฟังความคิดเห็นของหน่วยงานราชการภาคเอกชนและประชาชนในพื้นที่
และจะได้นำข้อมูลนั้นมาใช้ในการส่งเสริมนโยบายต่างประเทศ
สนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงตามแนวทางการทูตเพื่อประชาชน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
นี่คือบรรยากาศการลงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนของคณะผู้แทนจากกระทรวงการต่างประเทศ
ที่นำโดย นายชัยสิริอ นามาน ที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการ ต่าง ประเทศ ผลกระทบ อะไร กับเรา บ้าง คนต่างประเทศเนี่ยใน ภูมิภาคเราเนี่ย
เพื่อพบปะ หารือกับ ผู้แทน จากทั้ง ภาคส่วน ราชการและเอกชน ของ จังหวัด แม่ฮ่องสอน ได้ ละเอียด ยิ่งขึ้นลึกซึ้ง ยิ่งขึ้นนะครับท่านท่านรองผู้ว่าบอกว่า เรา
เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นภารกิจในโครงการบัวแก้วสัญจรครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี
ในโอกาสนี้ได้มีการจัดการ บรรยายโดย นายโว สิตวรทรัพย์ รองอธิบดีกรมการกงสุลก็ต้องมีการบันทึกข้อมูลนิดนึงชื่อ ก็
ซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งในสังกัดกระทรวงการต่างประเทศ
เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของกรมการกงสุลในการให้บริการประชาชน
รวมถึงการบรรยายของนางสาวละดาผู้มาศเลขานุการกรมอาเซียน
เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับประชาคมอาเซียน
รวมถึงบทบาทและผลที่ไทยจะได้รับในการเป็นส่วนหนึ่งของประชาคม
จากที่จังหวัดแม่ห้องศรแล้วทางคณะยังได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
เพื่อพบปะผู้แทนจากส่วนราชการและภาคเอกชนของจังหวัดด้วย
รวมถึงยังมีการจัดกิจกรรมบรรยายในลักษณะเดียวกัน
และการบรรยายในหัวข้อเศรษฐกิจระหว่างประเทศ โดยนางกัญญารัตน์เวชชาชีวะ
นักการทูตชำนาญการที่ปรึกษาจากกรมสารนิเทศเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์
ซึ่งก็ได้รับความสนใจและการตอบรับอย่างดีจากผู้เข้าร่วมรับฟังกว่า หนึ่งร้อย คน
ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า
โครงการบัวแก้วสัญจรเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
เพื่อเป็นช่องทางที่จะทำให้ผู้บริหารระดับสูง
และข้าราชการของกระทรวงได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
และสร้างความเข้าใจอันดีกับส่วนราชการ
ภาคเอกชนและประชาชนในภูมิภาคต่างของประเทศ
เนื่องจากความจริงแล้วงานของกระทรวงการต่างประเทศนั้น
มีความเชื่อมโยงกับประชาชนในระดับภูมิภาคในหลายมิติ
กระทรวงการต่างประเทศกับกับจังหวัดต่างๆ
สมัยก่อนเนี่ยเราเราคิดว่าต่างคนต่างทำงาน
กระทรวงการต่างประเทศก็ทำงานในเรื่องของต่างประเทศไปเรื่อยๆนะฮะ
ทำการเจรจาตกลงกับต่างประเทศนะฮะ
แต่บัดนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วนะฮะสมัยก่อนจริงๆก็ไม่ใช่
เพราะว่าคำว่าการทำงานของภาครัฐในต่างประเทศ
มันมีความเกี่ยวพันกับการทำงานของราชการในภูมิภาคด้วย
นะครับ เพราะฉะนั้นโครงการบัวแก้วสัญจรเนี่ยจริงๆแล้ววัตถุประสงค์เนี่ยเราก็คือต้องการ
ข้อหนึ่งเนี่ยคือทำการประชาสัมพันธ์งานนะฮะของกระทรวงการต่างประเทศ
ว่ามีงานอะไรบ้างที่มาเกี่ยวข้องกับของของกระทรวงนะฮะที่เราจะต้องทำนะฮะ
ในขณะเดียวกันเนี่ย เรา ราชการเอง หรือว่าภาคเอกชนในภูมิภาคเนี่ย
หลายจังหวัดเข้าใจเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศน้อยมาก
ปัจจุบันนี้เราไม่สามารถที่จะอยู่ได้โดยโดยลำพังนะฮะ
เราต้องมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับประเทศต่างๆทั่วโลก
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัจจุบันเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านที่ติดมีชายแดนติดต่อกับเรา
นายชัยสิริระบุว่าการเลือกลงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่ในครั้งนี้
มาจากการที่ทั้งสองจังหวัดมีชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน
มีความหลากหลายของประชากร แต่ก็มีความแตกต่างที่แม่ฮ่องสอนอยู่ห่างไกล
ในขณะที่เชียงใหม่เป็นจังหวัดที่มีการพัฒนาในหลายมิติ
การลงพื้นที่ครั้งนี้จึงเป็นช่องทางที่ทางกระทรวงการต่างประเทศ
จะได้รับทราบข้อมูลข้อเสนอแนะโดยตรงจากพื้นที่
เพื่อนำความเห็นไปปรับใช้ในการเจรจาข้อตกลงต่างระหว่างประเทศ
ตามนโยบายการทูตเพื่อประชาชน
ซึ่งภายในปีนี้ก็จะมีการจัดโครงการบัวแก้วสัญจร
ลงพื้นที่ในอีกหลายจังหวัดของประเทศ